เรื่องต่อไปนี้ผมอยากถามคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
ปัจจุบันนี้คุณเลี้ยงลูกอย่างไร
ถ้าลูกคุณติดมือถือติดเกม ติดมือถือ

ล่าสุดแม่คนหนึ่งเขามีปัญหาลูกเขาติดมือถือ

ลูกเขียนจดหมายด่าแม่คุณผู้ชม
เขียนด้วยลายมือของลูกถ้อยคำที่หยาบคายแบบ
คุณแม่นะ ใจแบบสลาย
ผม ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูข้อความนี้อุ้ย
แล้วผมจะอ่านได้แค่บางจุดเท่านั้น

มันหยาบคายมากแล้วเราไม่สามารถจะอ่านออกอากาศได้นะครับ
ข้อความที่เด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบ
ระบายความรู้สึกถึงแม่บังเกิดกล้าว
เพราะโมโหที่ถูกแม่ห้ามไม่ให้เล่นมือถือ

แม่คนอื่นเขาไม่ตีเหมือน
ถ้าเป็นไปได้นะกสระอู
ไม่น่าเกิดเป็นลูกจุดเลย

อดทนไว้นะอย่าให้ทนไม่ไหว
กสระอูนะฮะพูดจริงทำจริงนะ เนี่ยครับคือ
ขออภัยนะคุณผู้ชมคือในจดหมายนี้

แต่คำแรกเนี่ยแม่เป็นจุดอะไรเนี่ย
เนี่ยฮะคุณผู้ชมอ่านเอาละกันว่าเด็กเขาเขียนว่าอะไร

ชื่อเรียกอาราบอกแล้วกันนะ เพราะว่าเซ็นเซอร์ไว้มิดมาก

จากนั้นคุณแม่พอไปเห็นแม่ช็อกมาก
คือโหยหัวอกคนเป็นแม่กับการที่ลูกมานั่งเขียน
บอกว่าไม่น่าเกิดเป็นลูกคุณเลยเนี่ย
ครับคือแม่เห็นแล้วทำอะไรไม่ถูกก็เลย
ก็เลยนำข้อความนี่แหละไปโพสต์ในกลุ่ม
ที่เขาเอาไว้ปรึกษาปัญหาพ่อแม่ ต่าง แม่ๆใช่ไหม

ลูกคนนี้เป็นลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดปี

กลางคืนสี่ห้าทุ่มเนี่ยไม่ยอมนอน

พอแม่จะเก็บมือถือก็อารวาสโวยวายตะโกนใส่แม่นะฮะ

คือแม่ไม่รู้จะทำยังไงกับลูกคนนี้

แล้วก็ไม่อยากที่จะทำอะไรแบบรุนแรง
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
ทีมข่าวเราสอบถามถึงการแก้ปัญหาเรื่องนี้

เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเป็นไปได้ว่ามีภาวะเสี่ยงเป็นโรค
เขาเรียกว่าโรคเสพติดเกมและมือถือ

แต่มันคือโรคเสพติดเกมและมือถือ
สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากสัมพันธภาพในครอบครัวในบ้านที่ไม่ดี
เด็กก็เลยหันไปพึ่งพาโทรศัพท์มือถือ

เสมือนแทนโลกความเป็นจริง

โลกในความเป็นจริงไม่มีความสุขเลย

ไม่ได้คุยกับพ่อ แม่พ่อ แม่ ตีไม่ รัก ไม่รู้จะ ระบายกับ ใคร เออ
แต่ว่าในโลกเสมือนจริงมันไม่มีใครมาตีเราได้ไงคะ

ในโลกออนไลน์เนี่ย เราจะสวยแค่ไหนก็ได้ถูกต้อง

แล้วพอเข้าไปโลกเสมือนจริงก็มีคนปลอบไง มีคนรักมีคน
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

แล้วก็พยายามทำกิจกรรมอื่นให้เด็กสนใจ
พาไปนู่นไปนี่ไปไหว้พระไปทงไปเที่ยวลดการเล่นมือถือของเด็กนะฮะ
คือต้องไม่ใช้ความรุนแรงเข้าไปเสริมเพราะการลงโทษด้วยความรุนแรงเนี่ย
อาจจะทำให้เด็กเนี่ยหยุดพฤติกรรมแค่ชั่วครู่แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาอีกอืม
แล้วมันจะเป็นพฤติกรรมที่พ่วงไปถึงตอนเขาเป็นผู้ใหญ่
คือเขาก็จะหนีเข้าไปในโลกออนไลน์อีกถูกต้องครับนะฮะ
สุดท้ายปัญหาที่มันเกิดขึ้นต้องแก้ปัญหาด้วยคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ความรักของบุตรหลานเพียงพอหรือยังใช้เวลาด้วยกันให้มากขึ้น
เรารับฟังเขามากพอหรือยัง ไม่ให้เขาไปอยู่โลกเสมือน
แต่ให้เขามาอยู่โลกความเป็นจริงดีกว่าแบบนี้ฮะ
อาจจะมีการตกลงกันก็ได้นะว่าอะ เล่นมือถือได้แต่ว่ากินข้าวห้ามเล่น อืม
ตอนกลางคืนให้เล่นได้ถึงเวลาเท่านี้แล้วต้องนอนหรืออะไรแบบนี้
อาจจะต้องต้องพูดคุยทำข้อตกลงกันหน่อยนะคะ
โอ้โหแต่พอแม่ไปเห็นจดหมายลูกแบบนี้แล้วแบบยังไงดีอะฮะ
คือวัยรุ่นอายุเท่าไหร่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ สิบเอ็ดปี
อาจจะอาจจะติดคำพูดคำจาคุยเล่นกับเพื่อนหรือดูมาจากสื่อต่างๆโทรทัศน์ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ ต้องรู้นะคะ ว่ากับใครพูดได้กับใครพูดไม่ได้กับ เพื่อนเล่นน่ะจะพูดกูมึงกับเพื่อน อะเราก็พอเข้า ครับครับอืม ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม จะ
หมดคำด่าเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ได้เป็นเพื่อนกัน
แต่ว่า แม้ว่าแม้ว่ามันจริงก็มันก็ไม่ควรนะคะเพราะเป็นผู้หญิงมันก็ดูไม่ดีหรอกแต่ว่าพูดกับเพื่อนเราเข้าใจแต่พูดกับพ่อแม่มันไม่ใช่นะคะอย่าง น้อยเนี่ยเราต้องรู้จักกาลเทศะนะ เราต้องรู้ว่ามารยาทอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะก็ใจร่มๆนะ อืม ใช่ ครับอืม ครับอืม